ทีนี้พอดื่มเหล้าอยู่อยู่ใกล้กับสระไง

ทีนี้ทำยังไงจมน้ำต่อหน้าต่อตาเลยนะ
อีกคนนึงเนี่ยพยายามจะไปช่วยเหลือเพื่อนสุดท้ายทำได้แค่แตะมือแล้วเพื่อนเนี่ยก็จมลงไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันงมร่างของนายอำนาจพรมบุตรอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นชาวตำบลโคกสำโรงที่จังหวัดลบบุรีเนี่ยนะคะ
นำร่างขึ้นมาจากน้ำสุสานดงแก้ว
ซึ่งนายอำนาจเนี่ยจมไปที่ก้นสระความลึกนี่สิบเมตรเลยนะคะ
หลังจากที่นายอำนาจเนี่ยเสียชีวิตจมน้ำมาเกือบสองชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถนำร่างขึ้นมาได้
โดยเพื่อนผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน

ก็คือนายนิทัศน์ทองน้อยอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนแรกเนี่ยตัวนายนิทัศน์กับนายอำนาจ
ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่จนเกือบพบค่ำแล้ว
แล้วมองไปเห็นว่าอู๋มีดอกสโหน่อยู่เต็มสระน้ำเลย
ก็ช่วยกันลงสระจะไปเก็บดอกสโหน่ที่กำลังบาน
สะพรั่งเนี่ยเอามาประกอบอาหารก็แยกกัน
นายนิทัศน์ก็บอกกับเพื่อนอำนาจว่า
อำนาจเดี๋ยวลงกันคนละฝั่งของสระนะ ทั้งสองฝ่ายตกลง
ก็ลงใช้เวลาผ่านไปประมาณสิบนาที
ปรากฏชาวบ้านที่อยู่ริมสระตะโกนมา
ช่วยด้วยมีคนกำลังจะจมน้ำช่วยด้วย
ตอนนั้นเนี่ยนายนิทัศน์ตกใจค่ะหันมาดู
เห็นว่าเพื่อนก็คือนายอำนาจกำลังตะเกียกตะกายเลย
ว่ายน้ำขึ้นฝั่งให้ได้แล้วพอเห็นแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ตัวนายนิทัศน์เนี่ยพยายามจะไหว้เข้ามาช่วยนายอำนาจ
แต่นายนิทัศน์เนี่ยทำได้แค่แตะมือนายอำนาจ

แต่ปรากฏนายอำนาจจมลงน้ำต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ภรรยาของนายอำนาจบอกว่าสามีเป็นโรคลมชัก

แล้วก็คาดว่าตอนที่ลงน้ำจะไปเก็บดอกสโหน่เนี่ย
น่าจะเกิดโรคลมชักกำเริบกระทันหัน
รวมถึงเมาสุราด้วยก็เลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องนำร่างของนายอำนาจ
ส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
แล้วหลังจากนั้นจะมอบร่างให้กับญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ